ไปดูกันที่จังหวัดนครราชศรีมากันบ้าง
ทางสาธารณสุขของจังหวัดนครราชศรีมา
เขามีเรื่องคำชี้แจงนะคะ
จากกรณีที่มีข่าวว่ามีการทิ้งศพ
แล้วก็เน่าคาอยู่ที่โรงพยาบาลเลยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของแพทย์ใหม่
ตอนนี้สั่งทุกโรงพยาบาลไปแล้วว่าถ้าชนะสูตรเสร็จเมื่อไหร่
ต้องส่งศพให้กับญาติไปประกอบพิธีทันทีนะคะ
จากกรณีนี้เนี่ยมีการเปิดเผยจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ

โกรธโรงพยาบาลมากมารับศพตอนเช้า

พักศพพ่อเราไว้ช่วยแบบนี้
ไม่มีห้องเย็นไม่มีอะไรถนอมศพพ่อเราเลย
ศพพ่อเราอืดเน่าแมลงวันตอมกลิ่นเหม็น

คือเป็นการทิ้งศพข้ามคืนนะคะตั้งแต่ช่วงเย็น
ของสมมุติเป็นเมื่อวานนี้
และให้ไปรับศพช่วงเช้าโดยที่ไม่มีการฉีดโฟม
เขาไม่มีการรักษาสภาพศพว่าง่าย

เนี่ยนะคะเรื่องนี้นายจิรวัตรด้วงมดันอายุยี่สิบปี

แล้วก็ล้มเสียชีวิตที่บ้านช่วงบ่ายยี่สิบหกพฤษภาคม
ที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีใครติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพคอนบุรี

และแจ้งว่าให้นำศพไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุ
จากนั้นช่วงเย็นทางโรงพยาบาลติดต่อมาบอกให้ไปรับศพ
แต่เนื่องจากยังติดทำเรื่องที่โรงพักเอกสารไปไม่ทันค่ะ
โรงพยาบาลเลยบอกว่าถ้างั้นไม่เป็นไรมารับศพตอนเช้า
แต่พอมารับปรากฏว่าสภาพศพเป็นแบบนี้
คือเน่าขึ้นอืดมีแมลงวันตอม
ไม่ได้มีการใส่ในโรงเย็นไม่มีห้องเย็น

ล่าสุดวันนี้นายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็เปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าสอบถามไปยังในแพทย์พัฒนาเบ้าสาธรณ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลคอนบุรี
ยอมรับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงญาติก็มาติดต่อขอรับศพประมาณหนึ่งทุ่ม
แต่พอดีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแพทย์เวรซึ่งแพทย์ที่มาเข้าเวรใหม่ประสบการณ์น้อย
เพิ่งศึกษาจบมาทำงานใหม่ได้ประมาณสองปี ก็เลยเข้าใจว่าการที่จะนำศพออกไปยามวิกาลนั้น
จะทำไม่ได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บริหารโรงพยาบาล ซึ่งก็มีการพูดคุยกับญาติไปแล้ว ค่ะ
บางคนเข้าใจแต่บางคนก็ไม่เข้าใจค่ะ และต่อมาพอญาติมารับศพในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้นเนี่ย ค่ะ
จึงมาพบว่าศพเนี่ยเน่าอืดเพราะโรงพยาบาลคอนบุรีเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก
ทางโรงพยาบาลคอนบุรีมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
และได้ออกมายอมรับข้อผิดพลาดครั้งนี้ค่ะ
หลังจากนี้ไปตัวเองจะกำชับไปยังโรงพยาบาลต่าง
ว่าถ้ามีการชนะสูตรศพเสร็จแล้ว
ภายในไม่เกินสองชั่วโมงก็สามารถให้ญาตินำศพกลับไปได้
ส่วนแพทย์ที่ยังไม่เข้าใจต้องปรึกษาผู้อำนวยการก่อน
จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดซ้ำแบบนี้อีกนะคะ
ส่วนญาติจะติดใจอะไรนั้นก็คงต้องให้ทางผู้บริหารโรงพยาบาลคอนบุรี
ไปพูดคุยกับญาติแสดงความรับผิดชอบในการเยียวยาต่อไปค่ะ